ใช่ค่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพาไปดู
ผู้หญิงคนหนึ่งยังเป็นวัยรุ่นเป็นนักศึกษาอยู่เลย
แต่ว่าเขาทำอาชีพเสริมสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมค่ะคุณผู้ชม
และอาชีพที่ว่านี้นะคะก็เป็นอาชีพที่สืบทอดสูตรมาจากคุณย่า
อายุเป็นร้อยปีนั่นก็คือทำน้ำพริกปูนาครกหนึ่งร้อยปี
ที่เจ้าของเขาการันตีความอร่อยความแซ่บ
มาเป็นร้อยปีไม่บูดไม่เน่าอีกเหรอฮะ
หมายความว่าเขามีสูตรมานานแต่เขาก็เพิ่งทำสดใหม่นะ

โอ้โหและนี่ก็คือส่วนประกอบที่สำคัญปูนาครกนะคะ
เป็นสูตรน้ำพริกปูนาครกร้อยปีของนางสาวสุธิดาสุขวิเศษ

เป็นชาวตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐมนะคะ
เธอบอกว่าการทำน้ำพริกครั้งนี้เนี่ย
ก็เป็นการต่อยอดอาชีพเลี้ยงปูนาที่ทำมากว่าสองปี
วิธีการก็คือจะมีการคัดแยกปูนาที่มีขนาดใหญ่
แล้วก็สมบูรณ์เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
ส่วนที่เหลือนะปูเล็กปูน้อยเนี่ย
ก็เอามาแปรรูปเป็นน้ำพริกปูนาครกร้อยปี
ที่บอกว่าร้อยปีเนี่ยนะคะก็คือว่าสูตรของน้ำพริกเนี่ย
ดัดแปลงมาจากน้ำพริกเผาปลาย่างของคุณยาย
ใช้ครกไม้โบราณอายุกว่าร้อยปีในการตำ ครับ
ที่ไปที่มาที่มาที่ไปมันก็เป็นเช่นนี้
ฟังดูว่าครกที่ใช้ตำเนี่ยพิเศษยังไง
แล้วทำไมต้องเป็นน้ำพริกปูนาด้วยคะคุณ
เป็นคกของคุณยาย
ก็คือยายนี่ก็ได้ได้ตกทอดมาจากทวดอีกทีนึง
อายุก็ร้อยกว่าปีแล้วเพราะยายก็แปดสิบห้าแล้วค่ะ

คือที่เราเลือกใช้โครงนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือมันสามารถตำได้ในปริมาณมาก
เพราะว่าโคกสมัยที่เรามีก็คือจะเป็นโคกเล็ก

แล้วคือมันทำได้แบบในปริมาณมากเนี่ยมันได้น้อย
เราก็เลยเลือกที่จะใช้คกนี้ดีกว่า
มันทำได้แบบได้ดีกว่าแล้วก็มันเหมือนแบบ
texture พวกเนื้อพริกเนื้อหอมอย่างเงี้ยมันยังพอมีให้เราเห็นบ้าง
แล้วก็กลิ่นการที่เราใช้การตำแทนการปั่นเนี่ย
มันทำให้กลิ่นพริกกลิ่นหอมเนี่ยมันหอมมากกว่า
แล้วยิ่งเป็นคกไม้ด้วยมันเหมือนจะส่งกันกลิ่นมันจะส่งกันดีกว่า

ถ้าเกิดมองในแนวน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกก็น้ำพริกทั่วไปอะ
แต่พอเราเริ่มเพิ่มคำว่าน้ำพริกปูนา
ซึ่งมันก็เฮ้ยปูนาแปลกแปลกมีน้ำพริกปูนาเป็นยังไง
เขาก็จะเริ่มแล้วอยากลองอยากชิมเหมือนเรา

พอชิมแล้วมันถูกปากก็เออมันอร่อย
มันก็เลยกลายแบบเป็นสินค้าที่ติดตลาดได้
ที่มันแบบปูนาเมื่อก่อนแบบสมัยก่อนนี่คือเห็นก็เขี่ยทิ้ง
แต่ตอนนี้กลายเป็นปูนาหายากกว่าปูทะเล
ถูกต้องเลยครับตามที่น้องเขาบอก
เดี๋ยวนี้ปูนานี่หายากกว่าปูทะเลแล้วนะ
เออนะคะก็เป็นไอเดียอาชีพ ครับ

แบ่งขายเป็นกระปุกค่ะกระปุกน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม
ราคา สามสิบ บาท หรือถ้าจะซื้อเยอะๆหน่อยเนี่ย
เป็นกิโลกรัมก็กิโลกรัมละสามร้อยบาทนะคะ
ส่งขายทั้งในประเทศต่างประเทศเลยนะคะคุณ
ใครสนใจอยากจะปรึกษาเรื่องการเลี้ยงปูนา
หรืออยากจะซื้อน้ำพริกโทรสอบถามได้เลยเนี่ย
เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญครกของเขาที่ใช้ตำเนี่ยร้อยปีแล้วนะ
ทอดมาจากคุณยายแล้วคุณยายก็ได้มาจากคุณทวดอีกที
คิดดูสิ โอ้โหมันยาวนานเป็นร้อยปี
และที่สำคัญพอตำแล้วมันอร้อย
อย่างที่เห็นในภาพนะครับทานคู่กับผักสด

อย่างนั้นทรมานแย่เลย

แล้วก็ที่สำคัญถ้าอยากจะพิสูจน์ความอร่อยก็โทรไปได้

ใครที่ใช้ช่องทางออนไลน์ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ